ความเชื่อเมื่อถึงวันสงกราน
เราก็ต้องดูคำทำนายรวมถึงนางสงกรานประจำปีนี้
จะให้คุณให้โทษอย่างไรบ้างนะครับ
คือสงกรานปีนี้ตรงกับวันอังคารวันอังคารที่สิบสามเมษายน
ดังนั้นนะครับนางสงกรานประจำวันอังคาร
แล้วก็เป็นนางสงกรานประจำปี สองพัน
ก็คือรากสดเทวีทรงพาหุรัฐนะครับ
แล้วก็พาหุรัฐนี่คือเครื่องประดับรัดแขน
แล้วก็ทัดดอกบัวหลวงส่วนอาพรคือเสื้อผ้าเป็นแก้วโมรา
แก้วโมราก็คือหินหรืออัญมณีที่มีหลายสี
ภักษาหารค่อนข้างจะดุนะเพราะว่ากินโลหิตนะครับ
หัดขวาถือตรีศูนย์พระหัดซ้ายถือธนูสร
เสด็จนอนหลับตามาเหนือหลังวราหะหรือว่าสุกรเป็นภาษณะนะครับ
รากสดเทวีเป็นนางสงกรานประจำวันอังคารมีคำทำนายของปีนี้
ค่อนข้างจะดุพอสมควรเหมือนกันนะครับว่าวันอังคารเป็นวันมหาสงคราน
จะเกิดอันตรายกลางเมืองจะเกิดเพลิงภัยและโจรผู้ร้าย
ผู้คนจะเจ็บไข้นะครับส่วนวันพุธคือวันพรุ่งนี้เนี่ย
เป็นวันเนาข้าวจะแพงคนทั้งหลายจะได้รับความทุกข์ร้อน
แม่ม่ายจะพลัดที่อยู่ส่วนวันพระสบดีนะครับ
เป็นวันเถลิงศกหรือว่าวันขึ้นปีใหม่
พ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายจะไปค้าขายในต่างประเทศ
ในประเทศต่างจะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทอง
และมีความสุขเป็นอันมากนะครับ ส่วนกรณีที่นางสงกรานต์เนี่ย
สายญาติหลับเนธหรือว่านอนหลับตาหมายถึงพระมหากษัตริย์
จะเจริญรุ่งเรืองดีนะครับส่วนเรื่องของฟ้าฝนปีนี้นะฮะ
เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้เสาเป็นอธิบดีฝน
บันดาลให้ฝนตก สี่ร้อย หานะครับซึ่งจะตกในเขาจักรวาล
ตกในป่าหิมพาน หนึ่งร้อยยี่สิบ หา ตกในมหาสมุทร
แต่ว่าตกในโลกมนุษย์แค่สี่สิบหาเท่านั้นนะครับ
เกณฑ์ทาราที่คุณทาราก็คือน้ำเนี่ยนะฮะ
ปีนี้ตกราศีกรกฎชื่ออาโปคือธาตุน้ำ
ทำนายว่าน้ำมากน้ำท่วมนะครับ
ส่วนเกณฑ์นาคาราชให้น้ำปีนี้นาคาราชให้น้ำหกตัว
ทำนายว่าฝนดีตลอดปีนะครับ
ส่วนเกณฑ์ของธัญญาหารชื่อเกณฑ์ว่าปาปะนะครับ
ก็หมายถึงข้าวกล้าในไร่นาจะได้หนึ่งส่วน
แต่เสียถึงสิบส่วนนะคุณ
ทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยากลำบากแค้นเพราะกันดาลอาหาร
โอ้โหฟังแล้วนางสงกรานปีนี้ค่อนข้างจะดุนะครับ
แต่เราต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะครับ
คำทำนายแบบนี้หลายคนหวั่นใจเหลือเกินกับช่วงสงกราน
แล้วก็มันมีเรื่องของทั้งภัยโควิด
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ทีนี้หลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้

ถ้าเรามีสติไม่ประมาทรักษาศีลไม่เบียดเบียนใคร

ดำรงชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญา
ศีลสมาธิก็ไม่ต้องกลัวสิ่งเหล่านี้นะครับ
คำทำนายนางสงกรานเป็นความเชื่อของพราม
ดังนั้นถ้าเราปฏิบัติตนได้ดีก็ไม่ต้องกังวล
เออนะฮะเพราะฟังจากคำทำนายนางสงกรานดุจริง
ใช่แล้วพอฟังแบบนี้คือใจไม่ดีด้วยไง

เอาจริงคุณผู้ชมอยู่ที่ตัวเราทุกคนนี่แหละ